มีเหตุการณ์ที่ผู้ปกครองของน้องนักเรียนชั้นมสองบอกว่าไม่ได้จะต้องเอาผิดรุ่นพี่
ควรจะไล่ออกไปเลยด้วยซ้ำมีรุ่นพี่อยู่มห้านะคะ
ยกพวกกันมาแปดคนมาถึงบ้านของรุ่นน้องที่อยู่ม๒
แล้วก็มาทำร้ายร่างกายเดี๋ยวมีคลิปภาพนะคะเนี่ยค่ะ
คือเอาหมวกกันน็อกฟาดชกหน้าจนน้องเขาฟันโยกเลือดกบปากอะ
ซึ่งก็ทางพ่อของน้องที่เป็นคนเจ็บเนี่ย
เขาบอกว่าโอ้โหรุ่นพี่ทำขนาดนี้ไล่ออกเถอะ

ใช่แล้วเรื่องของเรื่องก็คือมันเป็นความเข้าใจผิด
แล้วน้องชั้นมสองที่ถูกทำร้ายเนี่ยก็เป็นน้องแบบใส่แว่นเหมือนเด็กเรียนอะไรแบบนี้
พวกรุ่นพี่เนี่ยโอ้โหเป็นนักบอลอะนักบอลโรงเรียนอะที่มาทำร้ายเขาอะ เนี่ย

คือฟาดจนคือหมวกกันน็อกเนี่ยถึงขั้นหมวกกันน็อกแตกอะ ใช่ไง

ใช่ไงเหตุการณ์เกิดขึ้นสิบแปดธันวาคมค่ะครับ
นักข่าวของเราก็เลยไปคุยกับคุณพ่อของน้องชั้นมสองที่ถูกทำร้ายนะคะ
คุณพ่อบอกว่าลูกชายไทยทอยบวมเพราะถูกหมวกกันน็อกฟาดไง
ฟันโยกปากแตกเพราะว่าถูกต่อยเลือดกบปากเลย
เลือดไหลท่วมแขน ลูกชายนะคะกลับจากกินก๋วยเตี๋ยวกับเพื่อน
ดูแผลนะคะแล้วก็ขี่มอเตอร์ไซค์มากับเพื่อนสี่คน
มากันสองคันเพื่อนขี่มอเตอร์ไซค์นำหน้าน้องก็ตามหลังมา
ระหว่างทางเพื่อนของน้องเนี่ยหันมาล้อเล่นกับน้องยกนิ้วกลางให้
นี่ขี่ด้วยกันสองคันใช่ไหมสอง คันสี่คนนี้เขายกนิ้วกลางให้
น้องก็ยกนิ้วกลางกลับคือเขาเล่นกันเองระหว่างเพื่อน
ครับแต่จังหวะนั้นนี่รุ่นพี่อยู่ตรงนี้ อ่า ขี่มอเตอร์ไซค์มาจากซอย
แล้วเห็นจังหวะยกนิ้วกลางพอดี จังหวะที่น้องที่อยู่คันหลัง
นิ้วกลางตอบกลับเพื่อนคันหน้า เลยนึกว่าน้องยกนิ้วกลางให้พวกเขา
ขี่มอเตอร์ไซค์ตามเลยนะคะแล้วไปทำร้ายถึงบ้านนะคะ
พ่อน้องบอกว่ามันเกินไปไหมอะบุกไปถึงบ้านมากันแปดคน
แล้วรุ่นพี่มห้าเนี่ยเป็นนักฟุตบอลโรงเรียน ลูกพ่อเนี่ยเป็นเด็กแบบเด็กเรียนใส่แว่นหนาเตอะเลยอะ
แล้วอยู่แค่คนเดียวอะทำร้ายกันถึงขนาดนี้ได้ลงคอได้ยังไง
ผมอยากจะให้เป็นเรื่องขึ้นมาเพื่อที่เพราะเด็กคนนี้เคยทำคนอื่นแล้วครับ
ในโรงเรียนซึ่งเด็กไม่แจ้งผู้ปกครองกันเพราะอาจจะเขาขาใหญ่อะครับ
ผมก็เลยอยากลึกๆเลยอยากจะให้ออกครับเท่าที่รู้คือจะตัดคะแนนอย่างเดียวครับ
มันน้อยไปครับมีคะแนนให้ตัดร้อยคะแนนตัดถ้าตัดทีละสิบคะแนนก็ยังตีได้อีกสิบคนนะครับ
ทีนี้ค่ะครูฝ่ายปกครองของโรงเรียนนี้ค่ะเขาก็อยู่โรงเรียนเดียวกันนะคะ
บอกว่าหลังเกิดเรื่องก็ไม่ได้นิ่งนอนใจนะก็เรียกผู้ปกครองของรุ่นพี่ที่ทำร้ายรุ่นน้องมารับทราบเรื่องที่เกิดขึ้นแล้ว
ทำทันบนรุ่นพี่สองคนคนที่ต่อยปากน้องคนนึงกับอีกคนที่เอาหมวกกันน็อกฟาดหัว
ทั้งสองคนนี้ก็อยู่มห้านี่แหละ คือทางครูฝ่ายปกครองของโรงเรียนบอกว่าทันบนไว้ก่อน
ถ้าเกิดเหตุอีกเดี๋ยวจะไล่ออก
คือถ้าเผื่อคุณไม่จบคุณไม่หยุดเราก็ไม่เอาไว้เหมือนกัน
แต่พ่อของน้องนักเรียนชั้นมสองที่ถูกทำร้ายพ่อบอกว่าพ่อก็ไปแจ้งความกับตำรวจเอาไว้แล้วด้วยนะคะ
เดี๋ยวก็ให้ตำรวจดูหน่อยว่าจะเอ่ยดำเนินคดีอะไรยังไงได้บ้าง
ก็เป็นคดีอาญาไปแล้วอะนะคือไม่เกี่ยวกับเป็นนักบอลโรงเรียนหรอก
พวกนี้ผมว่านะต่อให้ไม่เป็นนักฟุตบอลโรงเรียนนะมันก็เกเร
ใช่แต่ความหมายคือตัวเองก็แรงเยอะแล้วน้องเขาเป็นเด็กแว่นหนา